ว่าเธอเนี่ยจะขับรถคันนี้ไปกองถ่ายแล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยเขียนใบสั่ง
ตำรวจเรียกค่ะหลายคนก็เข้าใจผิด
คือเธอเขียนให้คนอื่นเข้าใจว่าตำรวจจะมาเรียกรับเงิน
ซึ่งก็มีฝ่ายที่เข้าข้างตำรวจเขางัดหลักฐานเอาผิดสาวหนิง
เรื่องที่หนึ่งก็คือเธอไม่พกใบขับขี่
สองก็คือรถเนี่ยสวมทะเบียนแล้วรถเนี่ยก็ทะเบียนขาดด้วย
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายนะคะพี่หนิงปณิตาก็เลยออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมด
ผ่านรายการที่เธอเนี่ยเป็นพิธีกรอยู่แล้วก็ยอมรับว่าเธอเนี่ย
ใจร้อนเกินไปตอนที่โพสต์แล้วก็ไม่ทันได้คิดพร้อมกับขอโทษตำรวจด้วย
ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยทำให้ไม่สบายใจโดยเมื่อช่วงเช้านะคะ
เธอได้มีการไปจ่ายค่าปรับทั้งหมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะจ๊ะ
แต่เช้าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยหนิงก็ไปจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เก้าโมง
แต่ว่ามีแถลงข่าวออกมาก่อนหน้าที่เราจะเข้ารายการสักพักหนึ่งอะค่ะ

ว่าหนิงยังไม่ได้ชำระซึ่งหนิงชำระ แล้วชำระ แล้วนะ

รถทับเส้นทึบ แล้วก็ไม่ไม่ต่อป้ายภาษี ก็ก็ชำระแล้วเรียบร้อย โอเค อืม
อะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิด แล้ว ต่อจะให้แบบว่า เอ้ย ใครจะจะคอมเมนต์ ใครจะด่ายังไงก็แล้วแต่ เราก็ยอมรับอืม
ตอนนี้คุณจินเองได้เอาหลักฐาน

ใช่เอาเอกสารเนี่ยเข้าไปชี้แจงแล้วว่ารถเราอะไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร คือแค่รอในเรื่องของการสลับเลขเฉยๆ อืม อืม
แล้วเรื่องของการสลับเลขเนี่ยก็ได้ทำที่กรมขนส่งแล้ว ซึ่งตอนนี้คุณจินเขาก็ไปชี้แจงค่ะ
ในมุมของนิ้งเองนิ้งก็อยากจะบอกว่านิ้งก็อาจจะคิดเร็วทำเร็วไปซึ่งในมุมของพี่เขาก็เขาก็อาจจะต้องตรวจสอบทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อน
ลมมาตอนนั้นคือหนิงรู้สึกว่าเฮ้ยหนิงยอมรับผิดแล้วอะทำไมถึงแบบเขียนใบสั่งช้าซึ่งหนิงไม่ได้มองในมุมของพี่เขาว่า พี่เขาต้องตรวจสอบทุกอย่างให้แบบรอบคอบก่อน อืมอืม
ก็คือเราไม่มองมุมเขาเรามองแค่มุมเราคนเดียวก็ขอโทษที่ทำให้พี่ไม่สบายใจอะไรที่หนิงผิดหนิงจะยอมรับแล้วหนิงก็จะแก้ไขมัน
แต่นิ้งขอแค่อย่างเดียวว่าบางทีการวิภาควิจารณ์กันเนี่ย
คือเอาแบบในคำพูดที่แบบโอ้โหไม่ได้ด่ากันไปถึงบรรพบุรุษ
ถึงบุพการีซึ่งเขาเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
อันนี้ก็คือพี่หนิงออกมาชี้แจงในมุมของตัวเอง
รวมไปถึงขอโทษด้วยอะไรผิดก็ว่าไปตามผิด
แต่อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องกรณีของรถที่ทะเบียนมันไม่ตรงกัน

ด้านสามีของคุณหนิงก็คือคุณจินธรรมวัฒนะ
เขาก็หอบหลักฐานเข้าไปยืนยันความถูกต้อง
ของรถคันนี้ที่สอนอวิภาวดีเมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
โดยย้ำเลยนะว่ารถหรูที่เป็นประเด็นคันนี้

เพราะว่าป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นของเจ้าของเดิมนั่นเอง
ป้ายรถคันนี้ทะเบียนเป็นอีกทะเบียนหนึ่งแต่ผมดันเอายังไม่ได้เอาป้ายนั้นมาใส่เท่านั้นเองมันติดมากับรถ

ทำไมรถถึงทะเบียนไม่ตรงกัน
ตามที่สำนักงานตำรวจเข้าไปตรวจสอบกันดู
คือพี่หนิงเองเขาก็บอกนะคะว่าเออคิดเร็ว
แล้วก็ทำเร็วไปหน่อยด้วยความใจร้อนนะ

ใช่แล้วผิดก็ว่าไปตามผิดตอนนี้ก็จ่ายค่าปรับอะไรเรียบร้อยก็ว่ากันไปนะคะ